เรื่องนี้เนี่ยมีผู้หญิงคนนึงเห็นว่าหมาโดนชนตายกลางถนน
ก็มีการโพสต์นะมีการโพสต์แล้วก็ให้คนมาเก็บซากไปฝัง
แต่ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมโดนเจ้าหน้าที่อบตมาต่อว่า

อ้าวเดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหน่อยค่ะ
แล้วทำไมให้ฉันระวังอะไรคะ
ไม่ได้เหรอดูคลิปนี้แล้วยังเกิดคำถามว่าอ้าว
ก็สงสารเห็นหมาตายโพสต์ให้คนมาช่วยเก็บหน่อย
มันไม่ได้เหรอทำไมเจ้าหน้าที่อบตต้องมาโวยวายต้องมาต่อว่าด้วยล่ะ
บอกว่าตามหาคนรับจ้างทั่วไปมาเก็บซากน้องหมาไปฝังน่าจะโดนรถชนตาย
ติดต่อมารับค่าจ้างห้าร้อยบาทแล้วก็มีคนรับจ้างนะเอาไปฝัง
แล้วต่อมาเนี่ยโดนอบตคนนึงมาต่อว่าแบบคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
นักข่าวของเราก็ไปเจอกับคนโพสต์ คุณนิสากรนนศรีพักดีนะคะ
เล่าให้ฟังแล้วตอน เล่านะคุณ ผู้ชม ร้องไห้เลยอะ พี่ มา ทำบุญด้วย แล้วก็จุดธูปมาให้เขา
น้องหมาโดนรถชนตายคือก็สงสารแหละ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเย็นวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาตรงหน้าร้านเลย
เอาซากน้องหมามาไว้ตรงทางเท้าริมถนนก่อน
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นตั้งอยู่ข้างถังขยะค่ะ
ทีนี้ด้วยความที่คุณนิสากรเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้ว
โพสต์ข้อความไปบอกว่ามีใครจะรับจ้างไหม

นี่จริงไม่ได้กล่าวหาไม่ได้ต่อว่าอะไรใครเลยนะ
แล้วมีอบตมาต่อว่ามาโวยวายมาว่า
คุณนิสากรว่าจะโพสต์ทำไมถามว่าซากหมานั้นอยู่ไหน
แล้วคุณนิสากรก็บอกว่าก็จ้างคนไปฝังแล้ว
แล้วจะอะไรอะเนี่ยเจ้าหน้าที่คนนี้มาต่อว่า

ถามหนูดีๆก็ได้ว่าเออ เออ

แค่แค่โพสต์จ้างคนมามามาเก็บหมาไปฝังแค่นั้นค่ะเขาบอกว่าจะโพสต์อะไรให้ระวังหน่อย

กับข่มขู่เราอะค่ะคือเราทำผิดอะไรเหรอเราไม่ได้
ไปต่อว่า หน่วยงานไหนเลยว่าเออคุณไม่มาเก็บหมาอะไรแบบเนี้ยแค่โพสต์หาคนมามาช่วยเก็บหมา
นี่ไงนี่ไงคุณผู้ชม
พอฟังที่เธอพูดเนี่ยก็คิดตาม
นี่คุณผู้ชมที่ดูข่าวไปพร้อมกับเรานะ
ก็บอกว่าเอ้าเอ๊ะหรือว่าการที่เขาตามหาคนรับจ้าง
มันเหมือนกับเป็นการประชดอบตหรือเปล่า

ก็ในเมื่อคุณนิสากรก็ควักตังค์จ่ายไปเองนี่
มันไม่ได้ไปเบิกกับหน่วยงานอบตที่ไหน
แล้วทำไมอบตต้องมาโวยวาย
ทำไมต้องมาต่อว่าทำไมต้องมาพูดจาไม่ดีใส่ด้วย
ทีนี้ฟังทางฝั่งคุณนิสากรแล้วใช่ไหม
ฟังทางฝั่งอบตบ้างค่ะคุณผู้ชม

ไปเจอกับรองนายกอบตนายนิพนธ์แสนนางสนนะคะ
บอกว่าตอนนี้นะผมมารับทราบเรื่องแล้ว

ปรากฏว่าไปมีปากเสียงกับผู้หญิง

ทีนี้อบตไม่ได้นิ่งนอนใจนะ

ล่าสุดเมื่อเช้าค่ะทางคุณนิสากรเนี่ย
บอกว่านายกอบตเมืองเลย

แล้วนายกขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น
นายกรับปากคุณนิสากรแบบนี้
คุณนิสากรครับเดี๋ยวนายกนะ
เดี๋ยวจะไปคุยไปตักเตือนเจ้าหน้าที่คนนั้นเอง
จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
แต่ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดไงว่ามันเกิดอะไร

ทำไมถึงทำให้เจ้าหน้าที่คนนั้นไม่พอใจแบบนี้นะคะ